ก็เลยจะพาไปดูเหล่าผู้คนที่โดนเจ้าตัวเงินตัวทอง
เข้ามารบกวนนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร
เชิญรับชมได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะฝนตกหนักตกหนัก
จึงทำให้เหล่าจีจี้หรือตัวเงินตัวทอง
ออกมาเพ่นพ่านสร้างความตกกระใจ
ด้วยการบุกเข้าบ้านคนเป็นว่าเล่น
วันนี้ตลอดข่าวจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราววุ่น

ที่ต้องปะทะกับเจ้าตัวเงินตัวทอง
แต่ละเหตุการณ์จะชุนละมุนวุ่นวายขนาดไหน

เริ่มกันที่เหตุการณ์แรกกับการรุมจับตัวเงินตัวทอง
ที่บุกเข้ามาที่ร้านแต่โดนตัวเงินตัวทองสู้กลับ
เหตุการณ์นี้ทำเอาผู้คนต่างวุ่นวายกันยกใหญ่
เมื่อมีแขกไม่ได้รับเชิญอย่างเจ้าตัวเงินตัวทอง
แอบเดินดุ่มเข้ามาในร้านค้า
ไปคนละทิศคนละทางเลยทีเดียว
แต่เมื่อตั้งหลักได้คนที่อยู่ในร้านก็ผนึกกำลังช่วยกันจับ
และลากเจ้าตัวเงินตัวทองให้ออกไปจากร้าน
แต่มีเรือที่เจ้าตัวเงินตัวทองจะยอมง่าย
ก็เลยสู้กลับฟาดหางมาใส่มนุษย์อย่างรุนแรง
พร้อมกับอ้าปากคู่ใส่อีกด้วย
แต่ถึงแม้ว่ามันจะสู้ยังไง
ก็สู้แรงของมนุษย์ไม่ไหวอยู่ดี
โดนลากตัวออกไปตามระเบียบ
แถมยังเกือบโดนน้องหมาที่เฝ้าร้านวิ่งเข้ามาสวม
เฮ้ยวิ่งเข้าไปกัดอีกด้วย
ดีนะที่เจ้าของห้ามน้องหมาไว้ทัน
ไม่งั้นแล้วก็มีเรื่องแน่นอน
มาต่อกันอีกหนึ่งเหตุการณ์กับเรื่องวุ่น
เมื่อเจ้าตัวเงินตัวทองแอบหนีมาเล่นน้ำในสระว่ายน้ำ
นะคะมารออยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่ได้แบบขออะไรเราเลยมาถึงก็ลงเล่นน้ำเลยนะคะก็ดูดิใหญ่มาก

เหตุการณ์นี้ทำเอาสาวเจ้าของบ้านหลังนี้ถึงกับปวดหัวเลยทีเดียว
เพราะอยู่ก็มีน้องจีจี้ที่ไหนก็ไม่รู้
แอบมานอนแช่น้ำอยู่ในสระว่ายน้ำที่บ้านของเธอ
โดยไม่ได้บอกกล่าวแม้แต่คำเดียว
แถมมันยังนอนแผ่หรายืดเหยียดร่างกายเต็มที่อีกต่างหาก
แหมทำอย่างกับเป็นเจ้าของบ้านเลยละน้อง
จากเหตุการณ์นี้เจ้าของบ้านได้สันนิษฐานว่า
น้องเนี่ยน่าจะหลุดมาจากป่าแถวบริเวณหมู่บ้าน
แล้วก็มาแวะเล่นน้ำคลายร้อนที่บ้านของเธอ

หลังจากโดนตัวเงินตัวทองบุกเข้าบ้าน
สาวคนนี้ก็โทรตามให้พี่รอปภ.
ขอหมู่บ้านมาช่วยจับโดยด่วน
เมื่อพี่รอปภมาถึงก็ใช้บ่วงจับสัตว์
จับน้องแล้วรีบลากขึ้นมาจากสระทันที
แต่ในระหว่างลากก็เกิดเรื่องไม่คาดฝัน
เพราะบ่วงดันขาดเสียก่อนล่ะครับ
งานนี้ทำเอาเจ้าของบ้านวิ่งปาร่าไปตั้งหลักกันเลยทีเดียว
จนลืมถ่ายคลิปให้จบเลย
แต่จากการสอบถามก็พบว่าสุดท้ายก็สามารถจับน้องขึ้นจากน้ำ
แล้วนำไปปล่อยสู่ธรรมชาติได้สำเร็จ
ก็นับว่าเป็นเรื่องวุ่นชวนยิ้มของเหล่าคน
ที่มาเผชิญหน้ากับเจ้าตัวเงินตัวทองในระยะประชิด
เอาเป็นว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็ให้โทรตามให้พี่กู้ภัยมาช่วยจะดีที่สุดนะจ๊ะ
เรียกได้ว่าตัวเงินตัวทองแต่ละตัวนี้แสบทั้งนั้นเลยนะครับ
แต่วันนี้เนี่ยผมต้องขอเอาน้องตัวนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติก่อนนะครับ
ปล่อยตรงนี้ดิคะตรงนี้ธรรมชาติของเขา
เอาตัวนี้ก็ธรรมชาติเหรอฮะ ไปครับไปด้วยกันแล้วครับเร็ว เขาจะได้มี เพื่อนใช่
ผมเคยไปแล้วแล้วธรรมชาติก็ไล่ผมกลับมาที่นี่แหละครับ

ขอบคุณคุณจูด้งนะ ขอบคุณนะครับ